นี่คือไข่สองอาทิตย์ที่เก็บไว้ มันมันเสียหรือว่ามันยังไง เออ
มันไม่เสียอากาศมันร้อนมันเป็นน้ำไว อ๋อ
อืมไม่ได้เน่าไม่ได้เสีย แต่มันแต่มันเป็นน้ำแล้วกินได้อยู่ อืม
ถ้าหน้านี้มันมันไม่เน่ามันเป็นน้ำแต่ถ้าหน้าหนาวอะ
จะเน่า ถ้าเก็บไว้นานก็ เนี่ย หน้าหนาวนี่เน่าเลย

หรืออย่างกว่าสน่าจะเป็นลูกเรียนหวังว่ายังไง

และสนุก

สอบดูที่ร้านที่สาขา ว่าทำไมไข่ถึงเป็นน้ำทั้งๆที่เราเอาไข่ใหม่ไปลงให้ลูกค้าตลอดให้ไปให้ที่สาขาตลอด พอเราไปดูปุ๊บทีเนี้ยลูกน้องที่สาขาดูสาขานั้นนะคะ
ได้เอาไข่ชุดเก่าเอาไว้ ซึ่งลูกน้องอาจจะลืมแล้วขายชุดใหม่ไปตลอด เลยเลยเลยมีการเอาไข่ชุดเก่ามาขายบ้างปะปนกันไปเลยกลายเป็นว่าลูกค้าเลยเจอของที่ไม่ดี